องค์การบริหารส่วนตำบลสาริกาจังหวัดนครนายกผุดไอเดียสุดเจ๋งค่ะ
ให้ชาวบ้านนำขยะอันตรายมาแลกไข่ไก่นะคะ
เพื่อเป็นการให้ชาวบ้านแล้วก็คนในชุมชนตระหนักถึงความสำคัญ
แล้วก็มีความรับผิดชอบในการบริหารจัดการขยะอย่างถูกต้อง
เหมาะสมไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
นายชุมพลพัฒน์นายกอบตสาริกานะคะระบุว่า
ขยะที่สามารถนำมาแลกไข่ไก่ได้อย่างเช่น
ถ่านไฟฉายค่ะหลอดไฟหลอดไฟตกแต่งหรือว่าไฟประดับต่างๆ
แบตเตอรี่โทรศัพท์เก่าตลับหมึกหรือว่ากระป๋องสเปรย์
สามารถนำมาแลกไข่ไก่ได้นะคะ
โดยทางอบตค่ะได้มีการเปิดให้บริการทุกวันศุกร์
ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบสองนาฬิกานะคะ
โดยกิจกรรมนี้จะเริ่มต้นในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
ไปจนถึง สามสิบ กันยายนปีหน้า คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
โดยโครงการนี้ค่ะเป็นโครงการนำขยะมาแลกไข่ไก่
เกิดขึ้นเนื่องจากว่าปัญหาขยะที่เพิ่มสูงขึ้น
แล้วก็ปริมาณขยะเยอะมากทั่วประเทศไทยนะคะ
แล้วก็เยอะถึงขั้นเข้าขั้นวิกฤตแม้แต่ตำบลสาลิกาเอง

ทำให้มีปริมาณขยะมหาศาลจากการท่องเที่ยวค่ะ
ตกวันละประมาณ สิบถึงสิบสอง ตันต่อวัน
อีกทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลสาลิกาเองนะคะ
ไม่มีพื้นที่ในการรองรับหรือว่าทิ้งขยะเป็นของตัวเอง
ทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการที่จะจัดการขยะจำนวนมหาศาลแบบนี้
เพราะฉะนั้นค่ะการจัดการขยะ
โดยเฉพาะขยะมูลฝอยขยะอันตราย
ถือว่าเป็นการจัดการให้มีประสิทธิภาพ
แล้วก็เกิดประสิทธิผลมากที่สุดนะคะ
ต้องอาศัยความร่วมมืออันดีจากทุกคนในชุมชนประชาชน
ในฐานะที่เป็นผู้ผลิตแล้วก็เป็นผู้ทิ้งขยะเอง
ให้มีการแยกขยะจากต้นทางจากครัวเรือนค่ะ
นำขยะอันตรายนะคะมาแลกไข่ไก่
จากนั้นทางเจ้าหน้าที่อบตเองก็จะมีการนำขยะอันตรายเหล่านี้
ไปกำจัดอย่างถูกวิธีตามหลักสุขาภิบาล
เพื่อไม่ให้ขยะเหล่านี้นะคะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ขณะเดียวกันค่ะอยากให้ทุกคนช่วยกัน
ไม่ใช่แค่ตำบลสาธิกานะคะคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
อาจจะมีการเริ่มต้นคัดแยกขยะจากต้นทาง
เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะลดปัญหา
แล้วก็ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ

แล้วก็ทุกคนในชุมชนที่อาจจะได้รับอันตราย
จากขยะอันตรายในบ้านหรือว่าในชุมชนของเรานั่นเองค่ะ